สองพระนางตัวต่อเต๋อฉันทวิทย์แล้วก็แต้วนัทพรนะคะ
เขาได้เดินทางไปร่วมงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่ง

งานนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรามีโอกาสได้เจอตัวกับทั้งสองคน

โดยพระเอกหนุ่มเต๋อชันทวิทย์ยังมีข่าวว่าจะได้มีโอกาสโคจรมาร่วมงานกับน้องสาวคนสนิทอย่างใหม่ดาวิกาอีกครั้งในละคร
ก็ยิ่งถูกจับตามองมากขึ้นนะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะรุดหน้ามากกว่าเดิมหรือเปล่า
จริงก็ไม่เกี่ยวหรอกครับมันก็เป็นเรื่องการทำงานเลยครับ
แต่ว่าก็จะมีโอกาสได้เจอเขามากขึ้นแค่นั้นเอง

แต้วนัทพรเองก็อัปเดตประเด็นที่ตัดสินใจถอนตัวจากงานละครเรื่องใหม่
ก็ทำเอาแฟนละครบ่นเสียดายกันยกใหญ่เลยนะคุณ
นึกว่าจะได้เห็นพระนางจอมโกยเรตติ้งมาปะทะฝีมือกันเป็นครั้งแรก
แต่สาวแต้วยืนยันนะคะว่าทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ใหญ่
เชื่อว่าวันหนึ่งก็คงจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่โป๊ปแน่นอนจ้ะ
สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหนก็อยู่ที่แบบดุลพินิษฐ์ของช่องด้วยว่าจะให้เป็นใคร คู่กับใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่จริงแล้วคือเหมือนกับแต้วมองว่ามันก็ยังมีอีกหลายโอกาสที่เราจะได้มาเจอกันในในบทบาทที่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มันจริงๆมันไม่ไม่น่าใช่แบบเป็นประเด็นอะไรมากมายเพราะแต้วคิดว่าสุดท้ายแล้วผลงานที่ออกมาก็ถูกเลือกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ว่าเมื่อไหร่โป๊ปกับแต้วจะมีโอกาสได้ เจอ กัน เดี๋ยวก็ มีแหละเนาะเขายังอยู่ นาน ถูกต้องค่ะ เดี๋ยว ก็มีเดี๋ยวก็ มี คู่นี้ ละครเยอะด้วย